ใหม่กาแฟเอ็มเพรสโซ่ Double Shot
หอมเข้มเต็มช็อตทุกวัน

กู้ง่ายไว้ใจเรา
ร้องได้
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงสุริพร นามสกุลหมู่เฮง

ปกติทุกคนจะหลังตรงใช่ไหมคะ
แล้วของหนูจะหลังงอเหมือนคนแก่เลยค่ะ
แล้วขาหนูเวลายืนเนี่ยมันจะพลิกเข้าหากัน

ทรมานหนูเคยร้องไห้เจ็บขา
อยู่บ้านแบบคานไปไหนก็คานอะไรอย่างนี้ค่ะ

แล้วแบบเลือดออกอะไรอย่างนี้เราต้องรักษาเอง

หนูก็ฝึกแล้วแต่มันเจ็บเลยหนูก็ไม่เอา
ชื่อหม่องนะคะเป็นแม่ของน้องมิ้นค่ะ
ตอนตั้งท้องนี่เหมือนเรายากจนเนอะ

แล้วนี้ออกมานี่หมอเขาก็บอกว่า
คลอดก่อนกำหนดประมาณสักห้าหกเดือน
แล้วน้องมิ้นออกมานี่ก็จะตัวเหลือง
ต้องอบอยู่ที่โรงพยาบาลเนี่ยสามเดือน
เท่ากับแม่ที่อุ้มท้องเก้าเดือน
พอออกมาเขาก็ไม่มีอาการที่ว่า
จะขาลีบหรือจะหงิกจะงอค่ะ
จนมาสักประมาณสองขวบหรือเปล่า

นี่ความที่เราต้องไปกลับระหว่าง

ลูกก็ ก็บอกว่าจะผ่า

ถ้าห้าสิบห้าสิบระหว่างที่ลูกคานได้

แต่ถ้าเขาเครียดปุ๊บเหมือนจะรุนแรง

การมือเขาจะเก่งเวลาเขียนนะคะ

น้องมิ้นก็จะไม่ทำตัวเป็นภาระ

บางทีก็ถูบ้านล้างห้องน้ำ

เขาก็จะพับผ้าให้อะไรอย่างนี้ค่ะ

ก็ภูมิใจค่ะที่ลูกพัฒนาขึ้นเยอะ
เรียนก็เรียนโอเคเรียนดี
คือเรานี่สอนลูกนี่คือไม่เก่ง

บันไดโรงเรียนนะคะแล้วก็เอารถมาลงไว้ข้างล่างแล้วอุ้มหนูลงนั่งกับรถเข็นแล้วหนูก็จะมีทางลาดให้แล้วก็เราก็ขึ้นไปเลย หนูสงสารแม่ค่ะเพราะแม่เหนื่อยจากงานขายของทุกวัน

หนูก็น้อยใจตัวเองนะแม่หนูต้องเกิดมาเป็นอย่างนี้

เราเกิดมาเราต้องใช้เวรใช้กรรม

คิดจะฆ่าตัวตายก็บางครั้งค่ะ

หนูปลอบใจตัวเองว่าหนูต้องสู้ต่อไป
ถ้าเราโตไปแม่เราแก่ตายเราจะอยู่ยังไง
เราต้องฝึกเดินให้ได้นะมิ้น

เป็นอย่างนี้พ่อเลยก็ต้องทำงานคนเดียว
แม่เลยก็ไม่มีงานทำเพราะต้องดูแลเราตลอด

เป็นหนี้เป็นสินทุกอย่างทำให้แม่เครียดจนร้องไห้ค่ะ
หนูเคยเห็นแม่ร้องไห้อยู่หน้าบ้านนะคะ
แล้วหนูก็ออกมาดูว่าแม่เป็นอะไรถึงทำไมถึงร้องไห้
ก็เห็นใบกระดาษอยู่อันหนึ่งครับ
หนูก็งงว่าเป็นใบอะไร
มันเป็นพวกใบที่กู้ยืมอะไรอย่างนี้ค่ะ

หนูก็เลยคิดว่าต้องทำอะไรสักอย่างหนึ่ง
ทำให้แม่ไม่ต้องร้องไห้อีกต่อไป

สมัครร้องได้ให้ล้านเข้ามาเนี่ยแหละค่ะ
แม่ก็ไม่เคยรู้เลยว่าน้องมิ้นเนี่ยเซอร์ไพรส์แม่
เพราะเขาทำส่งรายการร้องได้ให้ล้านเนี่ยเป็นรอบสอง
รอบแรกคือแม่ติดไปงานนอกก็เลยไม่รู้
มารอบสองอีกก็ไม่รู้จนเพิ่งรู้เมื่อวาน
ขอบคุณมากนะที่น้องมิ้นคิดถึงแม่
ที่เซอร์ไพรส์ให้แม่
อยากให้แม่มีรอยยิ้มเยอะเลยค่ะ
หนูอยากให้แม่มีความสุขมากเลยค่ะ
หนูอยากบอกแม่ว่าหนูรักแม่

ขอต้อนรับน้องมิ้นนะครับถึงเลือกเกิดไม่ได้
แต่เลือกที่จะทำเพื่อแม่ได้นะครับ

ดูภาพชีวิตของตัวเองแล้วก็

มากับคุณพ่อคุณแม่ค่ะ แล้วก็ญาติญาติ
เป็นป้าน้าอาอะไรอย่างเงี้ย พ่อชื่อชื่อตูนค่ะ แม่ชื่อมองค่ะ คุณพ่อคุณแม่ชื่ออะไรคะ สวัสดีค่ะ พ่อการ์ตูนคุณแม่นะครับคุณแม่หม่อมสวัสดีนะครับ
ทำไมถึงอยากมาออกรายการร้องได้ให้ล้าน

มิ้นเห็นรายการนี้ทางไทยรัฐทีวี

ใช่ค่ะคือความหวังอยากจะปลดหนี้ให้แม่ได้
ถึงแม้เราจะเดินไม่ได้เราก็จะช่วยแม่ให้ได้ค่ะ
คือตอนนี้คุณแม่ต้องอยู่ดูแลเรา

เห็นในภาพชีวิตบอกว่า แม่ต้อง ติดหนี้ติดสิน
เป็นเพราะว่าต้องอยู่ดูแลมิ้นท์อย่างนี้เหรอมิ้นคิดว่าอย่างนั้น
ใช่ค่ะ เพราะว่าแม่ก็ไม่เคยเห็นออกไปทำงานสักทีเลย
ก็นึกว่าแม่ก็ดูแลเราอย่างเดียวแน่นอน

ก็เลยอยากจะเซอร์ไพรส์แม่ คุณแม่คะ พอรู้ว่าเขาสมัครมาให้ ใช่ค่ะ
อยากจะทำสิ่งนี้ซึ่งเขาคิดและอยากจะทำให้คุณแม่
พอคุณแม่ทราบแล้วคุณแม่รู้สึกอย่างไรกับเรื่องนี้คะ
ตื้นตันนะคะก็เลยก็พูดไม่ออกก็ร้องไห้อย่างเดียว

ไม่ใช่เพื่ออะไรเลยเพื่อจะปลดหนี้ให้คุณแม่
ค่ะเพราะเราไม่เคยพูดว่าเรามีหนี้ขนาดไหน

เราก็มีแต่รอยยิ้มให้เขาอะค่ะคือเราไม่เศร้าเขาเห็นนะ

ก็ถามไปคำแรกเลยว่าเราจะเอาตังค์ไหนเอาไป
เพราะว่าเราไม่มีรถ
จนพี่ทางรายการเขาก็บอกว่าไม่ต้องเป็นห่วง
เราก็เลยโล่งใจบอกงั้นก็โอเคกับลูกอะค่ะ

มิ้นรู้ไหมคะว่าคุณแม่มีหนี้อยู่เท่าไหร่
เพิ่งจะมารู้ตอนที่หนูไปแอบดูค่ะ

งั้นเดี๋ยวเราพักเรื่องราวที่เราจะถามไว้ก่อน
เราจะเข้าสู่เกมกันก่อนนะคะคุณผู้ชม
เพื่อให้ใจชื้นขึ้นมาสักหน่อยนะมิ้นนะ

ก็ต้องการเงินนะครับเอาไปใช้หนี้ให้กับคุณแม่นะครับน้องมิ้น
ล้านบาทเรามีให้ถ้าทำได้ร้องสิบเพลง
เนื้อเพลงถูกต้องหมดเท่านั้นนะครับ

แล้วมิ้นท์ล่ะครับต้องการเงินทุนจากรายการของเรา
เอาไปเป็นทุนสู้ชีวิตเท่าไหร่ครับ

ไม่ต้องการอะไรนอกจากใช้หนี้ให้แม่เท่านั้น

การหกหมื่นได้เลยถ้าร้องได้แค่สี่เพลง

ถ้าอย่างนั้นมาเริ่มกันที่เพลงแรก
หมื่นบาทครับเพลงนี้มูลค่าของเพลงที่หนึ่ง
ถ้าพร้อมแล้วอินโทรเพลงที่หนึ่งมาเลยครับ
เหมือนจะตรงใจสำหรับอินโทรเพลงแรก
ฟังแล้วมีรอยยิ้มเห็นส่งยิ้มให้แม่ด้วย
เนื้อเพลงมันตรงใจเรา
ใช่ค่ะ เพราะมันตรงกับชีวิตเราด้วย
นี่สำคัญตรงนี้

พี่คิดว่าการที่มิ้นตั้งใจสมัครแล้วจะทำเพื่อแม่วันนี้
มันทำให้มิ้นมีพลังพี่ว่านะ

น่าจะฝึกแล้วก็ทบทวนมาอย่างดี

ใช่ค่ะ

เลือกที่จะมีครบไม่ได้
แต่เลือกที่จะทำได้
และวันนี้มิ้นเลือกที่จะทำเพื่อแม่ของมิ้น

เอาละครับฟังไปแล้วแต่ก็ยังมีสิทธิ์

จะใช้หรือไม่ใช้ครับ

ใช้

เพลงนี้มีมูลค่าหนึ่งหมื่นบาท

เพลงพร้อมร้องได้ให้ล้านเพลงที่หนึ่ง

เพลงเกมจากภาพแห่งไทย

แล้วก็เพลงกะเกม

สวยลูกต้องทำให้ได้
เคยบอกแม่ไว้จำได้เสมอ
จากบ้านวันฟ้ามัว
มาขึ้นรถทัวร์ที่อำเภอ
หอบฝันเปิ้นน้ำตาเอ่
เข้าเมืองเสียงดวงเดียวได้
งานแลกรายได้ที่ใจเฝ้าหา
ตรงที่เรียนมา
ก็ต้องรีบคว้ารอท่าไม่ไหว
เช่าห้องโสมสุขนอน
เพื่อละทอนลายใจ
จะเก็บเงินพันสักใบ
ต้องใช้เวลาหลายเดือน
หลังคาเรือนรูรั่ว
ข้างหัวเตียงแม่
จักรยานแก่
ที่พอปันยี่ห้อลบเลือน
น้องอ้อนวอนคอย
อยากมีเสื้อใหม่เหมือนเพื่อน
ภาพหวังพังใจย้ำเตือน
ฝันไม่เลื่อนแต่คงต้องรอ
เขียนคำห้ามท้อไว้เตือนใจฝัน
สายเลือดความมุ่งมั่น
จากแม่นั้นยังมีมากพอ
ลูกแม่ยังสู้ไหว
แม้มังไกลใจร้ายต่อ
ความฝันที่เราเฝ้ารอลูกขอทยอยส่งคืน จบลงไปแล้ว
นะครับเพลงแรก ของน้องมิ้นนะครับ คุณแม่ฟัง
อยู่แล้ว ชอบร้องเพลง ปกติก็ร้องอยู่แล้วค่ะ เขาชอบเพราะหนูอะร้อง

เพราะจะได้จ่ายค่าเทอมด้วย ทุนของตัวเองด้วย แล้วก็สร้างบ้านตัวเองด้วย เพราะตอน อืม โอ้โห

แต่ว่าก่อนจะได้ต้องผ่านเพลงนี้ไปให้ได้ก่อน
เอาละ ครับ พร้อมนะคะ โอเคค่ะ แชมป์ เหรียญ ทอง พร้อมค่ะ หนึ่ง ล้าน บาท
มีให้ครับแต่ต้องผ่านเพลงแรกไปให้ได้ก่อน
และเพลงที่หนึ่งมูลค่าหนึ่งหมื่นบาท
น้องมิ้นร้องได้หรือว่าร้องผิดครับ

น้องมินร้อง

ร้อง
จะไปไหนจะไปไหนจะไปไหน

จะไปไหน ร้องได้ให้ล้าน
ร้องได้ครับถูกต้องหมดทุกคำ
ก็บอกแล้วว่าฮึกเหิมนี่ขนาดล็อกล้อไว้นี่พุ่งตัวไปนู่นเลย

กระโดดตัวลอยเลยอะอ้าวมิ้น
เอาล่ะแชมป์เหรียญทองระดับประเทศ
เปิดประเดิมไปได้แบบนี้แล้วค่ะรับแล้วหนึ่งหมื่น
จากเพลงของรัชนกศรีโรพันธ์เขียนฝันไว้ข้างฝา

ดีใจเลยค่ะ พูดอะไรไม่ออก
ตอนนี้ แล้วก็มือสั่นด้วย

แม่คะหนูช่วยแม่ได้แล้วนะ

ภูมิใจมากเลยค่ะต้องถามแม่ด้วยว่าภูมิใจในตัวหนูหรือเปล่า

ภูมิใจมากและรักหนูมากด้วย
มิ้นพี่เป็นคนนอก แต่พี่ก็อยากจะบอกว่าพี่ก็ภูมิใจในตัวมิ้นมากเลยค่ะ

ได้ค่ะยินดีมากเลย
แต่ของพี่เนี่ยกอดไม่เสียตังค์นะกอดฟรี ค่ะ
เอาละครับวันนี้เราก็เก็บความชุ่มชื้นใจเอาไว้ก่อนนะครับ
แล้วก็กลับมาเชียร์น้องมิ้นกันในคราวหน้ากับร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิต
ดูซิว่าน้องจะใช้หนี้ให้คุณแม่หมดไหม
หรือว่าอาจจะได้มากกว่านั้นเป็นหลักหมื่นหลายหมื่น
หรือหลักแสนหรือหลักล้าน

แล้วมีโอกาสได้ต่อชีวิต

เกมต่อชีวิตกับพี่เอชยามิชัยค่ะ

ร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิต

ในความพยายามทำอะไรบ้างลูก

พับผ้าล้างจานบ้าง

เราไม่ได้เป็นเหมือน
คนพิการติดเตียงอะไรอย่างนั้นไม่ใช่นะคะ ก็อยากจะช่วย
ช่วยได้ที่เท่าจะช่วยได้เป็นลูกเราต้องช่วยครอบครัวค่ะ
เท่มากจริง
มลอยช่วยแก้มแบบแก้มรังแก แกล้งกันแท้ๆรังแกไม่หยุดไม่นิ่ง